ช่วงเลือกตั้งแบบนี้เราก็จะได้ยินว่ามีหัวคะแนน แต่นี่เนี่ยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคไหนนะหรือ ค่ะ
คงไม่ต้องบอกหรอก นี่อารามเต็มมือมาขนาดนี้คุณผู้ชมฮะ โอ้โห
นี่คือพี่ชนนิการอายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าของร้านเอ๋ข้าวแกงในตัวเมืองชัยนาทครับ
ก็เพ้นเล็บเพ้นเล็บเป็นสีส้มๆขาวๆส้มๆขาวๆแบบนี้ เขาเนี่ยเป็นหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกลและเบอร์สองของผู้สมัครพรรคก้าวไกลเขตหนึ่งจังหวัดชัยนาทครับ
แล้วเธอบอกนะว่า คือกระแสของพรรคเนี่ยดีวันดีคืนแล้วเธอเต็มใจเป็นหัวคะแนนธรรมชาติ
พี่เอ๋ยังบอกพี่ทำด้วยใจล้วนๆนะลงทุนแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองอยากเทให้พรรคส้มทั้งใจอยากให้ไทยไม่เหมือนเดิมครับ
นี่พี่เอ๋ครับ ไปดูที่สงขลาบ้างดีกว่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็
ไปขึ้นเวทีปราศัยที่อำเภอสถิงพระที่สงขลาครับ
คนกรี๊ดกันเยอะนี่
สาวน้อยสาวใหญ่นะโบกทงเชียร์กัน
ฟังกันเห็นว่าเป็นหมื่นคนนะล้นออกนอกสนามมาเลย

ขึ้นเวทีอ้อนชาวสงขลานะ
เลือกพลังประชารัฐทั้งเก้าเขตพร้อมนำพาประเทศ
ผ่านวิกฤตขัดแย้งให้ได้ครับยังไม่ทันผ่านวิกฤตเลยต้องผ่านหาฝนก่อนคุณผู้ชมเพราะพอปราศัยเสร็จเนี่ยฝนเทลงมาแบบนี้ครับหนักเลยปราศัยต่อไม่ไหวปิดเวทีครับค่ะ